สาวใหญ่คนหนึ่งฝันเห็นงูก็นึกว่าโอ้เดี๋ยวฉันจะได้คู่หรือเปล่า
ถ้างูมารัดนะในฝันนะทีนี้ฝันไม่เท่าไหร่ฮะ
ปรากฏว่าเจองูเห่าตัวเบอร์เรอจริงนะฮะเข้าบ้าน
เขาบอกดีที่แมวที่เลี้ยงไว้นะมันคอยเฝ้างูคุณ
ค่ะ โอ้สุดยอด แมวตัวนี้ไม่ไปไหนเลย
จดจ้องจ้องเฝ้างูไม่ให้เข้าบ้านมากกว่านี้นะครับ
โอ้โหคุณแผ่แม่เบี้ยชูคอตอนแรกมันซุกอยู่ข้างตู้
ตอนหลังมันออกมาแล้วนะฮะเนี่ยคุณผู้ชมฮะฟูฟ่อคูฟ่อฟ่อฟ่อ

เจ้าหน้าที่กู้ภัยเป็นผู้หญิงด้วยนะ
คุณผู้หญิงเก่งเป็นทีมงานอสรพิษวิทยาครับ
ตะขอเกี่ยวตัวงูออกมาจากซอกตู้เสื้อผ้า
ห้องรับแขกของบ้านเลขที่เจ็ดสิบเก้าบ้านเลขที่สวยด้วยนะ
หมู่อะไรหมู่เจ็ดตำบลอ่างแก้วอำเภอโพทองจังหวัดอ่างทองนะครับ
ของคุณพี่ทุวนิษฐ์เจริญสรรหรือว่าเจ๊มุกฮะ

ตอนมันแผ่เมื่อกี้น่ากลัวมันแผ่ใหญ่มาก
มุกเล่าให้ฟังว่าแมวที่เลี้ยงไว้นะ
ก็ส่งเสียงขู่ดังลั่นอยู่ในห้องรับแขกไม่ยอมหยุดเลย
ก็เลยเอกใจเอ๊ะเจ้าเหมียวเจ้าเหมียวขู่อะไรอยู่นั่น
นั่งจ้องตาเขมงนิ่งขู่อยู่นั่นนะฮะขู่อยู่ตรงซอกตู้นะ
ในห้องรับแขกเนี่ยทีนี้เจ้าของคือเจ๊มุกเนี่ย
ก็เลยเปิดประตูออกมาดูเอ้าพบว่าที่แมวมานั่งจ้องมันขู่
มันกันท่ากันอยู่แบบนั้นเพราะงูตัวใหญ่หลบอยู่ข้างซอกตู้ฮะ
เจ๊มุกจะใช้ไม้เขียไล่ออกไปจากบ้าน
แต่เจ้างูใหญ่มันโกรธคุณชูคอแผ่แม่เบี้ยขู่เสียงดัง
มุกบอกเอาไงดีต้องเรียกเจ้าหน้าที่กู้ภัยแล้ว
ส่วนเจ้าหน้าที่กู้ภัยผู้หญิงคนนี้โอ้โหเก่งนะฮะ
ก็สามารถที่จะมานี่คุณเขามีลีลาด้วยนะเนี่ย
ยกเท้าหน่อยหนึ่งล่อมันล่อมันล่อมาโอ้โห
จังหวะนี้ก็น่าหวาดเสียวล่อมันล่อมันล่อมัน
สักพักหนึ่งเกี่ยวได้กดได้ใส่กระสอบครับ
แล้วก็ต้องเอาไปปล่อยป่านะฮะเจ๊มุกเชื่อเลย
บอกว่างูเห่าตัวใหญ่ที่เลื้อยเข้าบ้านครั้งนี้จะให้โชคนะ
เพราะคืนก่อนฝันเห็นงูใหญ่เลื้อยเข้าบ้านเหมือนกัน
แล้วก็มานอนขวางประตูทีนี้เจ๊มุกเนี่ยในฝันนะ
ตอนนั้นกล้าให้คุณกระโดดข้ามงูฮะ
พอตอนเช้าปรากฏว่าเอ้าแมวที่เลี้ยงไว้มันขู่
เจ้างูอยู่ตรงซอกตู้จริงแสดงว่ามีงูมาจริงนะคุณ
แต่ว่าพอเจองูตัวจริงเจ๊มุกไม่กล้ากระโดดข้ามเลย
คุณดูจังหวะจังหวะตอนกดสิ ต้องให้มันแบบค่อยนิ่งเหมือนกันนะ
เหมือนสยบมันได้อย่างง่ายเลยนะ โอ้โห ใช่กดหัวมันอะ
จับหางเดี๋ยวเอาใส่กระสอบ
เลขอะไรบนเสื้อพี่เขาเลขอะไรฮะ
เลขอะไรอะมีเลขไหมไม่ใช่ไม่ใช่เลข
เมื่อกี้เขาเขียนอะไรนะอสรพิษวิทยา
เสื้อเจ๊มุกมีเลขไหม โอ้ยมองทุกอย่างเป็นเลขหมดละค่ะ
เลขศูนย์ไง อ๋อเลขแปดไง เลขแปดค่ะ
มันติดติดกันแบบนี้อะ แต่บ้านเจ๊มุกเนี่ยเจ็ดเก้า
หมู่เจ็ดนะฮะเจ๊มุกอายุสี่สิบห้านะฮะ